ชมไปดูเรื่องเสื่อมเสียวงการสงฆ์รับวันพระใหญ่

ยังมีอยู่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบสะเทือนวงการสงฆ์เหมือนกัน
เพราะว่าพระลูกวัดอยู่ที่อำเภอพิมายในจังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าโคราชเนี่ยนะคะ
อยู่ก็ไปนั่งกงเหล้าขาวในวัดค่ะจนเมาเมาแล้วก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายไปหมดเลยค่ะ
สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านทนไม่ไหวแจ้งตำรวจเนี่ยมารวบตัวถึงในวัดเลยค่ะ
พอตำรวจสภพิมายจังหวัดนครราชศรีมาไปถึงวัดนี่นะคะ
ก็ไปพบพระชำนาญชวนปัญญาอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นพระลูกวัด
อยู่ในสภาพเมาสุราเลยค่ะ
ตำรวจก็นำตัวไปเป่าวัดแอลกอฮอล์
ผลปรากฏว่ามีแอลกอฮอล์เนี่ยพุ่งสูงถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิกรัมเลยนะคะ
สอบถามพระชำนาญก็เล่าว่ามาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้เจ็ดปีแล้ว
พอมาช่วงหลังเนี่ยแม่มันนอนไม่ค่อยจะหลับ
ไม่หลับนะพระท่านบอกนอนไม่หลับก็เลยไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม
หมอบอกหมอบอกให้ไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม
คิดไปเอง คิดเองนะ คิดเอง
ไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มเพราะบอกว่าแม่เนี่ยพอดื่มเหล้าแล้วมันจะทำให้หลับสบาย
กระทั่งพอมาถึงวันพระใหญ่หลังจากเสร็จภารกิจของสงฆ์แล้ว
ก็ให้คนรู้จักไปซื้อเหล้าขาวขวดใหญ่มาหนึ่งขวด
ทีนี้ก็มานั่งดื่มไปจนหมดขวดนะคะ
เมาเลยควบคุมสติไม่ได้เลยทีนี้นะคะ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
อย่าไปว่าคนอื่นก็เลย ไปซื้อเองนี่คือคือหมายความว่า ให้ให้ให้ให้เขาไปซื้อ ก็ก็ พูดผิด พูด พูดผิดไปคนรู้จักกันอ่า ให้ใครไปซื้อหรือว่าไปซื้อเองเป็น ลูกศิษย์วัดเหรอหรือว่าไง

เครียดในใจก็เลยอยากจะกลับมานอน สารภาพแบบหมดเปลือกเลยเนี่ยนะคะ พอมีเรื่องแบบนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็เรียกคณะกรรมการวัดพร้อมกับชาวบ้านมาปรึกษาหารือกันว่า

วัดหรือจะให้สึก โดยมีมติออกมาว่าให้สึกค่ะ โดยให้เจ้าอาวาสทำการสึกให้ออกไปจากวัดเลยนะคะ อืมสึกเถอะครับ ถ้ายังอยากกินเหล้าขาวอะไรแบบนี้ แล้วเป็นวันพระใหญ่ด้วย เออกลับไป ใช่ค่ะ
นอนที่บ้านดีกว่า เออนะครับ จะได้นอนหลับ บางทีอาจจะนอนหลับ